ช่วงนี้เหตุร้อนในวัดเกี่ยวกับวงการสงฆ์มีเยอะนะคะ
ดูที่บุรีรำกันก่อนอันนี้เป็นเหตุทะเลาะวิวาดกัน
ซึ่งคู่ทะเลาวิวาสคือพระและแม่ครัว
คือต้องทำงานอยู่ในวัดด้วยกันแต่ไม่ถูกกันแล้วไม่ลงรอยกัน
คราวนี้เนี่ยถึงขั้นลงมือลนไม้เลือดตกยางออกกันเลยทีเดียวนะคะ
ทะเลาะกันเนี่ยค่ะนี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจสภเมืองบุรีรำได้รับแจ้งเหตุทะเลาะวิวาสภายในวัดอีสาน
ก็เลยปฐมพยาบาลให้เบื้องต้นค่ะ ส่วนคู่กรณีนางจวนชัยรำอายุ เจ็ดสิบสอง ปีแม่ครัวของวัดเนี่ยนะคะ ก็บาดเจ็บเหมือนกันศีรษะ
ซึ่งจากการสอบถามทราบว่าทั้งคู่คือไม่ถูกกันมานานแล้ว
หลายหลายเรื่องแต่จำเป็นต้องมาทำงานในวัดเหมือนกัน
ครั้งนี้เนี่ยรุนแรงถึงขั้นเลือดตกยางออกนะคะ
ทางพระเนี่ยค่ะพระจำรัฐเขาก็เล่าว่าก่อนเกิดเหตุ
ก็ต่อเติมสิ่งปลูกสร้างในวัดตามคำสั่งเจ้าอาวาส
และเห็นว่านางจวนเนี่ยเอาผ้าเปียกน้ำมาบิดใส่เลื่อยไฟฟ้า
ลักษณะเหมือนจะแกล้งหรือเปล่าก็เลยตะโกนต่อว่าไป
แล้วก็โตเถียงกันค่ะจากนั้นนางจวนตะโกนเรียกลูกชายให้มาช่วย
ก่อนจะจับหัวของพระเนี่ยโขกกับเสาคิ้วก็เลยแตก
ทีนี้พระบอกว่าเห็นท่าไม่ดีเลยคว้าไม้ที่อยู่ใกล้มือตีนางจวนไป
แล้วยืนยันด้วยนะว่าตัวเองไม่ผิดเพราะเป็นการป้องกันตัวค่ะ
หนึ่งท่าไปฟังทางฝั่งนางจวนเขาเล่าว่าเธอนำผ้าเปียกไปสะบัดน้ำ
ก็บิดไม่ดูนี่เครื่องมือไฟฟ้านะมันเปียกน้ำเลยมันเป็นไง เขามากดรุมทางแม่ เราก็คว้าได้ไม้ก็ฟาด
ไป หัวเอา พลิกจะมาล้มอยู่ตรงเสานั่นกดไว้นั่น มันจับหัวกระแทกกับเสามั้ง อะนี่คือทางฝั่งพระจำรัดเล่าเรื่องทีนี้
ถ้าไปฟังทางฝั่งนางจวนเขาเล่าว่า เธอนำผ้าเปียกไปสะบัดน้ำจะตากให้แห้งไงแต่บังเอิญน้ำมันกระเด็นไปโดนเลื่อยไฟฟ้า
บอกคือเธอสะบัดน้ำเฉยนะไม่ได้ไปตั้งใจบีบใส่
ทำให้พระจำรัฐไม่พอใจด่าทอหยาบคายจนเกิดการโต้เถียงกัน
จากนั้นพระจำรัฐใช้คว้าไม้หน้าสามมาฟาดหัวเธอ
เธอก็เลยเรียกลูกชายให้มาช่วยก่อนจะแยกไม้มา
จะได้เอาเป็นหลักฐานค่ะแพทย์ก็ต้องเย็บแผลที่หัวเนี่ยหกเข็ม
แล้วก็ขอหลักฐานเป็นใบรับรองแพทย์ไว้
ยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับพระจำรัฐด้วยนะคะฟังเสียงหน่อยค่ะ
มันซักไม่สะอาดฉันก็เอาไปจุ่มน้ำแล้วฉันก็บิดตรงนี้แล้วก็สลัด สลัดผ้าบางน่ะมันจะไม่น้ำอะไรมากผ้าบางที่นึ่ง
ข้าวน่ะวันนี้วันพระ สลัดแล้วพอนี้แกมาเห็นแกว่า
ฉันหยิบผ้าใส่ไอ้นี่แก จ้าท่านี้เลยฉันว่าอ้าวเรามาวางไว้ไหนตรงนี้แกก็ด่าด่าด่าใช่แก เลื่อยไฟฟ้า

คืออย่างที่บอกสาเหตุจริงคือเขาไม่ลงรอยกันมานานแล้ว
อันนี้มันเป็นตัวชนวนเหตุที่ทำให้เกิดเหตุวันนี้ขึ้นเฉยนะคะ
ตำรวจก็นำทั้งสองคนไปลงบันทึกประจำวัน
และหลังจากนี้ก็ต้องเรียกคู่กรณีมาสอบปากคำกันเพิ่มเติม
ยืนยันว่ายังไงให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะคะ